เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านของว่าที่ร้อยตรีทศนัยปราบสงครามอยู่ที่ตำบลควนกาหลงอำ
เภอควนกาหลงจังหวัดสตูลได้ใช้พื้นที่บริเวณบ้านทำเป็นฟาร์มเลี้ยงแก่ใจเฮ้ยไก่แจ้ จากจุดเริ่มต้นที่เลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์ไก่แจ้พันธุ์ไทยไม่ให้สูญพันธุ์เพราะหลงรักความสวยงามและสีสันของไก่แจ้จนกระทั่งตอนนี้มีไก่แจ้เลี้ยง

เดียวในจังหวัดสตูนที่เลี้ยงไก่แจ้ไว้

กว่า สิบ ปี ใช่ครับทั้งเลี้ยงเพาะพันธุ์ข

มีทั้งสายพันธุ์ไทยสีเบนจโร

ยมเลี้ยงเป็นสีดำแซมขาว

สำหรับการขายไก่แจ้ของว่าที่ร้อยตีทศนัยเขาขายทั้งแบบออนไลน์และขายที่หน้าฟาร์มนะครับ
ซึ่งไก่แจ้ตัวเล็กตัวน้อยจะอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ไก่แจ้วัยรุ่นตัวละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
และไก่วัยทำงานหรือไก่แจ้ที่โตเต็มวัยอยู่ที่ตัวละ สามพัน บาท
ในแต่ละเดือนว่าที่ร้อยตรีทศนัยมีรายได้จากการขายไก่แจ้เดือนละ หกพัน ถึง แปดพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง